วิดดับเข้าเกียร์ผิดชีวิตเปลี่ยนเลยคุณ
เพราะแทนที่มันจะวิ่งบนถนนกลายเป็นวิ่งตกคลอง
และตรงนั้นเห็นเขาบอกว่าเป็นทางที่รถผ่านไปไม่ได้ด้วยซ้ำ

เหตุการณ์รถพุ่งลงคลองครั้งนี้เกิดขึ้นนะครับ

ได้ขับรถเข้าไปหาเพื่อนในชุมชนคุณ
ชุมชนตรงนี้คือชุมชนหัวบ้านคลองบางเหล่า
ซอยเคหะร่มเกล้าเจ็ดสิบแปดแยกหนึ่ง
เขตสะพานสูงกรุงเทพมนครนะครับ

รถคันนี้พุ่งทะลุลาวเหล็กกั้น

ชาวบ้านที่เห็นตกอกตกใจแปลกใจเหลือเกิน
ทำไมรถคันนี้ถึงพุ่งลงไปแบบนี้

พอเห็นเหตุการณ์แล้วก็รีบกระโดดลงไปก่อนเลย
เพราะว่ามีคนติดอยู่ในรถนะฮะมีสองคน

ชาวบ้านก็บอกปลดล็อกปลดล็อกรถกระจกลงหน่อย
ส่วนฝ่ายหญิงถูกช่วยเหลือออกมาได้ก่อน
ฝ่ายชายถูกช่วยเหลือออกมาตามหลัง
จากนั้นก็ประสานกู้ภัยเข้าตรวจสอบฮะ
แล้วก็ต้องใช้แกลลอนใช้ทุ่นผูกรถไว้ไม่ให้จมครับ
ทีนี้ต้องถามถึงที่มาที่ไป
รถคันนี้ตกคลองได้อย่างไรครับ

อยู่ในอาการมึนงงเล่าวกวนหน่อย

บอกว่าเขาเข้าเกียร์ผิดเผลอเหยียบคันเร่ง

ส่วนฝ่ายหญิงก็อยู่ในอาการตกใจ

ชาวบ้านพาขึ้นฝั่งและพาออกจากพื้นที่ไป
รถทิ้งไว้ก่อนเอาคนให้รอดก่อนนะคุณ
คือเพื่อนของทั้งผู้ชายผู้หญิงคนนี้
เขาบอกว่าคนขับแล้วก็ผู้หญิงมาหา

แต่จริงแล้วต้องถอยหลัง
ต้องใส่เกียร์ถอยหลังเพื่อจะถอยออก

เกียร์เดินหน้าเหยียบคันเร่งทันที
มันก็เลยพุ่งตกคลองแบบนี้นะครับ

แต่สิ่งที่เสียหายก็มีเพียงเสาไฟฟ้าริมคลอง

แล้วก็รถคันนี้แหละฮะที่จมอยู่หนึ่งคันนะฮะ

ได้แต่เอาทุ่นเอาแกลลอนมาให้รถมันลอยไว้
แต่ยังไม่มีใครมาแสดงตัวเป็นเจ้าของรถเลย
ฝ่ายชายฝ่ายหญิงนั้นถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลให้คุณ
แต่เขายังไม่มาแสดงตัวยังไม่มาดูรถเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่จะได้นำรถเครนมายก

เพราะรถเคนเข้าพื้นที่ชุมชนตรงนี้ไม่ได้อีก เออ อ๋อใช่

สุดท้ายความพยายามของเจ้าหน้าที่ในการยกรถ
ก็สามารถเอารถขึ้นมาจากคลองได้นะฮะ

ชดใช้ค่าเสียหายทรัพย์สินทางราชการ
ไม่ว่าจะเป็นราวสะพานหรือว่าเสาไฟฟ้านะ ค่ะ

ต้องมีสติก่อนสตาร์ทนะคะ ใช่ฮะ